มิจฉาชีพกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องราวของการจ่ายค่าไฟ
ถามทั้งสองท่านก่อนจ่ายค่าไฟด้วยวิธีไหนคะค่าไฟฟ้า
ของพี่ให้ตัดผ่านบัตรเครดิตครับ
อ่าตัดผ่านไปเลยจบไปเลยคุณ จ่ายผ่านแอปไปเลย
อ่าแต่ว่ามิจฉาชีพรายนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้า
มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในราชบุรีแล้วบอกเจ้าของร้านว่า
คุณค้างค่าไฟนะแล้วคุณจะต้องจ่ายณตอนนี้กับผมเป็นเงินสด
มันมีด้วยเหรอคะปกติแล้วเจ้าหน้าที่เขามีแค่เอาบินมาวางเฉยเนาะ
และคุณจะไปจ่ายวิธีไหนมันก็เรื่องของคุณ

ใช่เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปเจอผมได้เลยที่การไฟฟ้าช่อง
สี่เขาอ้างแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่เจอนะเพราะเป็นมิจฉาชีพเนี่ยนะคะเนี่ย
เป็นช่วงที่เขาไปพูดคุยกับผู้จัดการร้านอาหารนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยผมมาจ่ายค่าไฟเพราะว่าร้านอาหารของคุณ
ค้างค่าไฟ แปดพัน บาทถ้าคุณไม่จ่ายตอนนี้เป็นเงินสดนะ
ผมจะยกมิเตอร์ไฟออกไปเลยนะ นี่คือร้านชื่อร้านอาหารนะคะ
ขออภัยนะคะเป็นชื่อขออภัยค่ะ
มันพูดไม่ได้จริงเชิญ สักอย่างเลยนะคะ
เขาถูกข่มขู่จากผู้ชายคนนี้นะคะ
เจ้าของร้านเขาก็เอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะเขาก็จ่ายอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ
เอาสรุปสุดท้ายถูกหลอกนั่นแหละแต่เขามีหลักฐานนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านนี้นะคะไปพบกับผู้จัดการร้าน
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าคุณนัทธนันบอกว่า แปด มีนาคม หกโมงกว่าๆแล้วผู้ชายคนนี้มาถึง
บอกว่า แสดงบัตรให้ดูด้วยนะผมเป็นพนักงานจากการไฟฟ้าร้านคุณค้างค่าไฟสามเดือน
จะมาขอตัดมิเตอร์ในวันนี้เธอยืนยันว่าก็จ่ายไปแล้วตรงตามเวลาเลยไม่เคยค้างนะ
แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ครับคุณค้างครับผมไม่รู้แหละว่ามันไปค้างอยู่ขั้นตอนไหนเนี่ย
แต่เงินมันค้างมันไม่ถึงการไฟฟ้าและผมทำหน้าที่ลงพื้นที่วันนี้
คุณต้องจ่ายเป็นเงินสดเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องตัดมิเตอร์ไฟ
นี่ไงนี่ไงมันน่าเชื่อตรงนี้ ครับโอ้โห นี่ มีโลโก้และข้างล่างนี่อะไรบัตรประจำตัว คุณชัยชนะจำชื่อนี้ไว้นะ ชัยชนะมุ่งมั่น
คุณชัยชนะมุ่งมั่นนะคะ เอาเขายืนยันคุณชัยชนะยืนยันกับผู้จัดการร้านคุณต้องจ่ายเป็นเงินสด ครับ
ผู้จัดการร้านบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนปกติเคยสแกนจ่ายไม่ได้
คุณต้องจ่ายเงินสดยืนยันกันอยู่แบบนี้จนผู้จัดการร้านจะต้องยอม
ก็ต้องยอมนะเพราะว่าคนที่เขามาหลอกเขาบอกว่าไม่เป็นไร
ถ้าเกิดการจ่ายซ้ำคุณไปเรียกเงินคืนได้อีกครั้งที่การไฟฟ้า
เดี๋ยวคุณไปเจอผมได้เนี่ยนะคะเอาทีนี้ค่ะเขาก็ต้องยอมจ่ายเงินไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็พอรุ่งเช้าปุ๊บไปที่สำนักงานการไฟฟ้า
ทันทีชี้แจงว่า มีคนมาเก็บเงินแบบนี้แบบนี้แบบนี้
พนักงานการไฟฟ้าเกาหัวแกรกเลยค่ะงงเลย
แล้วก็อธิบายให้ฟังการไฟฟ้าจ้างบริษัทเอกชน
ติดตามทวงหนี้ค้างค่าไฟฟ้าและออกบินเท่านั้น
ไม่ได้รับจ่ายเงินผ่านหน้าบ้านของคุณ
เป็นแบบนี้คุณถูกหลอกแล้วแหละแล้วก็ถามไปอีก
คุณเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาชื่อชัยชนะมุ่งมั่น
มีเจ้าหน้าที่ชื่อนี้ไหมคะเจ้าหน้าที่มองหน้ากันเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีคนชื่อชัยชนะมุ่งมั่นที่การไฟฟ้าแห่งนี้ นั่นไง
มีภาพมีตาเบื้องต้นนิดนึงนะเห็นนิดนึงนะคะมิจฉาชีพคนนี้
ผู้จัดการรู้เลยถูกหลอกกลับมาที่ร้านดูกล้องวงจรปิด
ฉีกแหว่งไปแบบนี้เอามารวบมารวมไว้
แล้วก็จะไปโกหกเขาว่าคุณจะต้องจ่ายกี่บาทอะครับ
ตอนนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
เอาไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองราชบุรี

แล้วก็ถ้าจับกลุ่มได้จะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นอีกไงคะ